เรื่องของความรุนแรงในโรงเรียน

ครูที่ทำร้ายครูด้วยกันนะคะ
ครูเขียวที่พยายามจะไปทำร้ายครูเพล
แล้วก็ปรากฏเป็นคลิปออกมาจำได้ไหมคะ

คือตอนนั้นเนี่ยมีเพื่อนครูพยายามเข้าไปช่วยด้วย

มีการไปทำร้ายที่บ้านด้วย นะคะ ครับ
ล่าสุดเนี่ยครูเขียวผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ก็เข้าไป มอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะครูเพลไปแจ้งความเอาไว้
แล้วพนักงานสอบสวนก็ออกหมายเรียกครูเขียว
ให้มารับทราบสี่ข้อกล่าวหา
จนวันนี้ครูเขียวมาพบพนักงานสอบสวน
และเบื้องต้นรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
โดยอ้างว่าเกิดจากความแค้นสะสมที่ครูเพลและเพื่อน
พยายามร้องเรียนทุกเรื่องภายในโรงเรียน
จนเกิดความวุ่นวายโดยเฉพาะเรื่องการทุจริต
ทำให้ตนเองซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ
ดูแลทั้งการเงินและพัสดุถูกตรวจสอบ

การทุจริตแห่งชาติหรือปปชในตอนนี้

ที่เขาก่อเหตุอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
ก็หลังรับทราบข้อกล่าวหาครูเขียวไม่ให้สัมภาษณ์
บอกสั้นว่าได้ให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็รีบขึ้นรถกลับบ้านทันทีค่ะ
นะครับผมคุยกับตำรวจหมดนะครับขอบคุณครับ ครับครับครับไม่ไม่ไม่ไม่ชี้แจงนะครับ ครับครับ

ก็จะสรุปสำนวนให้สารพิจารณาในทันที
เนื่องจากผู้ต้องหาให้การรับสารภาพค่ะ